เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะมีเหตุการณ์ลอบวางระเบิด
เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงและจังหวัดสตูนรวมแล้วเนี่ยเกือบยี่สิบจุดนะคะ
แต่ว่าก็มีทรัพย์สินของทางราชการทรัพย์สินของประชาชนได้รับความเสียหาย
เบื้องต้นเป็นระเบิดแสวงเครื่องแบบไป๊บอมนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดว่าเกิดจากอะไร
แต่พบผู้ต้องสงสัยเป็นวัยรุ่นสองคนขี่รถจักรยานยนต์สะพายเป้
อาจจะเป็นลักษณะของการสร้างสถานการณ์ในพื้นที่นะคะ
มาไล่เรียงกันดูหน่อยว่ามีเหตุระเบิดจุดไหนยังไงบ้าง
เริ่มต้นจากเหตุระเบิดสี่จุดเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
ในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลปากพยูนจังหวัดพัทธลุง
ห่างจากสพปากพยูนไปประมาณแค่ร้อยเมตรเองค่ะ

และบริเวณถังขยะด้านหลังโรงเรียนอนุบาลปากพยูน
แรงระเบิดทำให้ทรัพย์สินได้รับความเสียหายนะคะ
ต่อมาค่ะได้รับแจ้งว่ามีระเบิดจุดที่ห้า
จุดที่ห้าตรงนี้อยู่ที่บริเวณทางรถไฟ
ระหว่างสถานีหันเทากับสถานีห้วยทราย
แต่ระเบิดยังไม่ทำงานนะคะตรงจุดนี้
จากนั้นเจ้าหน้าที่สามฝ่ายทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครอง

แล้วก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงตีสี่ที่ผ่านมา
เจอภาพผู้ต้องสงสัยคุณผู้ชม

ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็สะพายเป้เอาไว้ด้านหลัง

เขามีพฤติกรรมที่น่าสงสัยค่ะ
เพราะว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
วนเวียนวนเวียนอยู่ในจุดเกิดเหตุหลายครั้ง
วนเวียนอยู่แบบนี้ก่อนที่จะมีเหตุระเบิดตามมา

เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังไปตรวจสอบอย่างละเอียด
เข้าไปทำลายระเบิดที่ตรวจพบ
เป็นระเบิดแสวงเครื่องแบบไป๊บอม
จุดชนวนแบบตั้งเวลาระเบิดนะคะ
ก็นำไปทำลายเดี๋ยวไปดูภาพขณะที่เจ้าหน้าที่ทำลายระเบิดนะคะ

ไล่มาตั้งแต่กลางดึกเมื่อคืน
ช่วงสายวันนี้สิบโมงเช้าอะค่ะ
ระเบิดที่หน้าร้านขายกระถางต้นไม้
ริมถนนทางเข้าเขตเทศบาลตำบลปากพยูน
เกิดระเบิดทำให้สะเก็ดระเบิดพุ่งไปโดนกระจกด้านหลังของรถกระบะของชาวบ้านที่ขับผ่านมาพอดี

ก็ได้รับความเสียหายแต่ว่าไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ
ขับรถผ่านมาก็ได้ยินเสียงตู้มเลยเนี่ยค่ะ

ก็เดินทางไปตรวจสอบและเก็บกู้พบระเบิดทั้งหมดสิบสองจุดในพื้นที่อำเภอปากพยูนสิบจุด
แต่เจ้าหน้าที่เก็บกู้ทำลายไปได้สามจุดค่ะ
ส่วนในพื้นที่อำเภอเมืองเจอระเบิดสองจุด
ที่บริเวณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติรเก้า
หน้าสถานีรถไฟอีกสองลูกนะคะ
พอระเบิดลูกแรกเนี่ยระเบิดขึ้นอีกประมาณสักยี่สิบนาที
ลูกที่สองระเบิดตามแล้วก็อยู่จุดใกล้ใกล้กันด้วยอะค่ะ
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บนะคะทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งประชาชนนะคะ
แต่เราไล่เรียงเหตุการณ์ให้ดูว่ามีที่จุดไหนยังไงบ้างนะคะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่ทัพภาคที่สี่ค่ะ
โทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์พร้อมคณะไปประชุมกับเจ้าหน้าที่
เพื่อรับทราบสถานการณ์แล้วก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ในพื้นที่หมู่สามตำบลดอนประดู่อำเภอปากพยูน
ก็ไปให้กำลังใจทั้งประชาชนและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ด้วยนะคะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นของตำรวจทำให้รู้ว่าเมื่อวานนี้
มีนาคมช่วงเวลาประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสาม
มีวัยรุ่นอายุประมาณสิบแปดถึงยี่สิบเนี่ยนะ
คนอย่างที่บอกว่าเห็นภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ
เขาขี่รถจักรยานยนต์รถจักรยานยนต์เนี่ยเก่านะคะ
เป็นแบบผู้หญิงแล้วเขาสปายเป้เอาไว้ด้านหลัง
คนหนึ่งตัวเล็กคนหนึ่งตัวใหญ่แล้วก็ขับวนเวียนวนเวียนใน
ที่มีระเบิดนะคะวนเวียนอยู่หลายรอบแล้วก็เกิดระเบิดขึ้น
ก็เลยคาดว่านี่แหละน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่น
จากจังหวัดชายแดนภาคใต้ และช่วงค่ำเมื่อวานนี้
ก็มีวงดนตรีชื่อดังของภาคใต้เขาแสดงคอนเสิร์ตด้วย
สวนยางพาราหลังเทศบาลตำบลป่าบอนอำเภอป่าบอน
ซึ่งก็มีกลุ่มวัยรุ่นจากจังหวัดต่างในภาคใต้อะค่ะเขามางาน
คอนเสิร์ต เขามากันโอ้โหแปดพันกว่าคนอะ ก็เลยคาดว่ากลุ่มคน อ่า โอ้โห
ร้ายกลุ่มเนี้ย น่าจะมีการเตรียมการมาวางระเบิดในพื้นที่จังหวัด
พัทธลุงคือเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้า รู้ว่าเออจะมีการจัดงานใหญ่จะมีคน ครับ
เยอะจะมีวัยรุ่นมาเยอะก็เลยวางแผนก็ใช้จังหวะเนี้ยเดินทางมาดู
เสิร์ตครับแฝงตัวมากับคนที่ดูคอนเสิร์ตนะคะแล้วก็มาก่อเหตุนี้
นี่คือประเด็นที่ตั้งเอาไว้ประเด็นแรกนะคะส่วนอีกประเด็นก็คืออาจจะเป็น
ไปได้ว่าเมื่อเดือนก่อนนะคะเจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มแกนนำคนสำคัญในการ
ก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ไปหลบซ่อนตัวอยู่
ในพื้นที่อำเภอปากพยูนก็อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่ม
แก่นนำคนสำคัญคนอื่นอื่นที่เหลือที่อยู่ในกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ
ก็เลยสร้างสถานการณ์ เจ้าหน้าที่ก็เลยเตือนประชาชนนะคะว่าถ้าหากว่า
ใครพบเห็นบุคคลต้องสงสัยวัตถุต้องสงสัยให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปตรวจสอบทันทีนะคะ
ครับอีกหนึ่งจังหวัดที่เกิดเหตุการณ์เหมือนกันเลยคือที่สตูนนะครับ
ก็มีคนร้ายไปรอบวางระเบิดตั้งแต่กลางดึกที่ผ่านมานี่แหละครับ
จนถึงช่วงสายของวันนี้พบระเบิดเจ็ดลูกในเขตของอำเภอเมืองสตูลครับ
สองลูกแรกนั้นนะฮะซึ่งเกิดขึ้นที่บริเวณหน้ากองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสตูล
แล้วก็ด้านหลังของสถานีตำรวจภูทรเมืองสตูนแรงระเบิดก็ทำให้โรงรถ
ห้องสืบสวนสอบสวนแล้วก็บ้านบริเวณของประชาชนนั้นก็พังเสียหายไป
ต่อมาเกิดระเบิดอีกสองลูกที่ร้านขายของชำในตำบลครองขุดตรงข้ามกับห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ระหว่างนั้นนะฮะไปพบระเบิดซุกซ่อนอยู่ใต้ต้นมะม่วงหน้าร้านขายของชำอีกหนึ่งลูกเป็นลูกที่ห้า
เป็นระเบิดแสวงเครื่องตั้งเวลากับนาฬิกาปลุกเข้าไปเก็บกู้ได้แล้วก็นำไปทำลายทันนะครับ
ส่วนลูกที่หกนั้นไปพบอยู่ที่หน้าร้านขายของชำอีกแห่งซึ่งอยู่เยื้องกับปั๊มน้ำมันปตทหัวสะพานตายาย
ยังไม่หมดนะฮะมีลูกที่เจ็ดด้วยเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบที่บริเวณต้นปามหน้าโรงแรมแห่งหนึ่ง

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตที่นี่นะครับ
หลังจากเกิดเหตุนายจามรุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสตูน

ประชุมหน่วยงานความมั่นคงแล้วก็ในอำเภอทั้งเจ็ดอำเภอ
เพื่อเป็นการประเมินสถานการณ์รับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทางนี้ก็มีการแจ้งเตือนร้านขายของชำทุกแห่ง

ร้านขายของชำห้างสรรพสินค้าต้องระวังแล้วก็สังเกตบุคคลแปลกหน้าที่เข้าไปด้วย
ส่วนการก่อเหตุคล้ายกันกับเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชะแดนภาคใต้
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ระบุเรื่องของสาเหตุว่าทำไมถึงก่อเหตุและเป็นคนกลุ่มใด
ทางด้านพลตรีจตุพรกรำพสุดนะฮะรองแม่ทัพภาคที่สี่ก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็มีการพูดคุยกันกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วก็ไปแนะนำเรื่องของวิธีการสังเกต
แนวทางการปฏิบัติเมื่อไปพบวัตถุต้องสงสัยไปช่วยเหลือเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่
แล้วก็ป้องกันคนร้ายลอบมาก่อเหตุซ้ำในพื้นที่ได้อีกนะครับ
แม่ทัพภาคที่สี่ก็เลยบอกว่ามีสายด่วนนะคะที่โทรศัพท์ไปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถ้าหากว่าพบบุคคลต้องสงสัยหรือวัตถุต้องสงสัย สายด่วนหนึ่งสามสี่หนึ่ง นะคะ ครับ อืม อะ